เป็นอะไรครับ เป็นอะไรครับ เอาถ้าเห็นผมจะบีบแตรบ่
เป็นไร บีบแตรแล้วมีปัญหาไหมล่ะ เตือนน่ะเตือนแล้วมีปัญหา แล้วทำไมอะ มีดิ
มาดิ ลงมาดิ
สัญญาณสัญญาณของการมีเรื่องมันมาแรงมาก อ่า อย่างนี้นะฮะ
แล้วกลัวจะมีคนตายนะฮะกลัวจะไปทำใครเขาตายด้วย อืม
นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของ เฟซบุ๊ค ชื่อหมีภูคอกซิ่งนำมา
โพสต์ให้เห็นพฤติกรรมของรถกระบะอีซูซูสี่ประตูสีเทา
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนคือขับออกจากหมู่บ้านพฤกษาสามเนี่ย
ในซอยวัดลาดประดุกนะที่ตะบนบางครูรัฐอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ขณะขับออกมามันเป็นจังหวะเดียวกับที่รถกระบะเจ้าของคลิปน่ะ
มาทางตรงแล้วก็เลยบีบแต่เตือนไปแอนมันยาวไปหน่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
หมายถึงอีกคนนึงฟังอะหลังจากนั้นรถกระบะคันดังกล่าวก็ขับตามมาแล้วกระพริบไฟใส่
ประมาณแบบเหมือนให้จอดเขาก็จอดดิพอจอดปั๊บนั่นแหละสอบถามกันก็เถียงกัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังไป จากนั้นรถกระบะมีการเบิ้ลเครื่องท้าทายครับ
แต่รถกระบะสี่ประตูคันดังกล่าวก็กลับมาดักรอหน้าปั๊มอีก

ผู้สื่อข่าวนะครับโทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าของคลิปคือนาย
พิสุนุพงศ์โคตรชาอายุยี่สิบสามปี
เขาบอกว่าโอ๊ยพี่ผมเป็นคนขับรถรับจ้างส่งของทั่วไป
วันเกิดเหตุยี่สิบแปดมิถุนายนตอนนั้นห้าโมงเย็นแล้วนะ
ไปรับตะกร้าพลาสติกจากโรงงานผลิตนะครับ
ที่อยู่ในซอยวัดลาดประดุกเนี่ยเอาไปส่งที่นู่นอุดรธานีนู่น
ขับรถออกจากโรงงานมาก็มาเจอพี่กระบะอีซูซูเขานี่แหละ
ออกพุ่งออกมาเชียวจากหมู่บ้านเลยบีบแต่เตือนไป
แล้วก็หักขวาหลบเล็กน้อยจากนั้นรถกระบะก็ขับไล่ตาม
มากระพริบไฟแบบนั้นแหละ
ซึ่งในรถกระบะนะมีผู้ชายอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีเป็นคนขับ
แล้วก็มีผู้หญิงวัยรุ่นนั่งอยู่ด้วยในรถอีกสามคน

นะฮะนี่แหละครับก็อยากจะเตือน
บอกแม่อย่าทำแบบนี้เลย
เล็กที่มาท้าโคงท้าแข่งก็ไม่ได้อยากทำ
จากนั้นคนขับรถกระบะก็เปิดกระจกไม่จบนะ

มันมีทำไมพี่ต้นพี่ปุ้ย

ในรถมันมีไม้เบสบอลไว้ทำอะไร ไว้ไว้แทนไอ้ เวลาเปลี่ยน ยางเหรอหรือไง แทน แม่แรงเหรอหรือไง เออ มันต้องมี พ่อมึง มา ไม่ ไม่ ไม่น่าจะใช่นะคะ คงไว้ตีกันแล้วฮะ

คว่างใส่หน้ารถพี่เขาแล้วคราวนี้ก็ขับหนีไปเลย

อยู่ที่ท่านเนี่ยจะมีสติสัมปชัญญะ
แล้วไปนิพพานบนท้องถนนยังไง